คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะ
พาคุณผู้ชมมาที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชม
นครวัดสว่างอารมณ์คุณผู้ชมนะคะ

กุมารทองน้องก้าวเลิฟนั่นเองค่ะ

แต่ก็ไม่รอดสายตาของพี่นักข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครปฐม

เผื่อจะได้ของแถมเป็นตัวลงตัวเลขไว้เสี่ยงโชคกันบ้างค่ะ
โดยหลังจากที่พี่โป๊งเหน่งนะคะจุดทูปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ทำสิ่งนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ
คือการกระซิบข้างหูน้องก้าวกุมารเลิฟนะคะ
ก่อนที่จะไปเข้าพบพระอาจารย์นะคะแป๊ะซึ่งเป็นเกจิดัง

เจ้าอาวาสวัดนั่นเองค่ะก็ให้ปะพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
อาจารย์แป๊ะนะคะยังได้มอบรูปหล่อไอ้ไข่สามนคร
แล้วก็รูปหล่อกุมารน้องก้าวเลิฟคุณผู้ชมหน้าตักเจ็ดนิ้วนะคะ
เพื่อให้ไปบูชาที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านที่มาเฝ้าดูก็ขอส่องไม้เลขโค้ดที่ตอกไว้ที่ฐานทั้งสององค์ค่ะ
พี่โป๊งเหน่งก็จัดให้ค่ะ ซึ่งเลขใต้ฐานของไอ้ไข่สามนครนะคะ เป็นเลข ห้าสิบสี่ ค่ะ
ส่วนเลขใต้ฐานของน้องก้าวกุมารเลิฟนะคะเป็นเลขยี่สิบสองนั่นเองค่ะ
พอเห็นเลขแบบนั้นนะคุณผู้ชมชาวบ้านก็ไปตามหาลอตเตอรี่ภายในวัดนะคะ
เลขที่เกี่ยวข้องที่ให้ดูทั้งหมดแบบเรียกว่า เกลี้ยงเกลี้ยง
ขายหมดจริงในวัดหมดเกลี้ยงไปดูนอกวัดก็ได้ค่ะน่าจะยังมี พริบตาเลยคุณผู้ชมนะคะ
นะคะโดยพี่โป๊งเหน่งเองนะคะก็ไปถึงที่ไม่รอช้าคุณผู้ชม
ซื้อลอตเตอรี่กับเขาเหมือนกันได้เลขอะไรไปดูเลยค่ะ
หาเลขอะไรคะพี่
ใช่ไหม เนี่ยใช่ไหม นะ เลขเดียวกันนี่เลยห้าสี่

ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
แต่ก็มันเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าจะไปขอพร
น้องก้าวเลิฟให้ไปกระซิบที่ข้างหูน้องก้าวนะคะ
ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันก็แล้วกันนี่ก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะอีกโค้งหนึ่งนะคะ